ชมไปติดตามรายงานสดกันก่อนนะฮะมีสดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของบทสรุปคดี
ตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่อย่างที่บอกไป
ต่างฝ่ายต่างอ้างว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าของและยืดเยอะกันมานาน
มีการออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว

พร้อมกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
คุณผู้ชมครับอีกประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า
จะเกิดขึ้น ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาบอกนะครับว่าไม่
พร้อมที่จะให้ความจริงกับสังคมครับ
บรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขณะนี้เริ่มมีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อแถลงข่าว
ในการสรุปคดีหวยสามสิบล้านบาทว่าจะเป็นของใครกันแน่นะครับ
ระหว่างครูปีชาไคร่ครวนครูชำนาญการพิเศษ
และร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลอดีตข้าราชการตำรวจนะครับ
โดยมีการใช้ห้องประชุมศรียานนท์
เพื่อเป็นสถานที่ในการจัดการแถลงข่าวในครั้งนี้
ซึ่งก่อนการแถลงข่าวในช่วงบ่ายนั้น
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

วาระการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ
โดยนักข่าวนั้นพยายามสอบถามถึงเรื่องของ

ขณะนี้ไม่มีความหนักใจในเรื่องใดเป็นพิเศษ
และพร้อมให้ข้อมูลที่เป็นความจริงกับสังคม

ของผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติกันครับ
รูปคดีเสียหายพูดได้หมดครับ แล้วรู้สึกหนักใจอะไรไหมคะ อ๋อไม่นะฮะ สบายใจ ครับ ที่จะตอบอะไรให้กับสังคมได้แล้วใช่ไหมคะ บ่ายโมงเจอกัน ขอบคุณมากครับสื่อมวลชนครับ คุณผู้ชมครับหากย้อนกลับไปคดีนี้เริ่มต้นขึ้นจาก

ก็คือเมื่อปีที่แล้วนะครับที่ร้อยตำรวจโท
สามสิบล้านบาทจากนั้นครูปรีชาไปแจ้งความไว้เมื่อวัน
ที่ห้าธันวาคมว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นหายไป
หมวดจรูนเป็นคนนำไปขึ้นเงินรางวัล
แต่ในสำนวนของตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีนั้น
ลงในสำนวนไว้ว่ามีการแจ้งความไว้เมื่อวันที่สามพฤศจิกายน
รวมถึงมีการต่อสู้กันด้วยวิธีต่างๆตามที่ปรากฏในสื่อหลายแขนงนะครับ
รวมถึงเรื่องนี้ยังไปผัวพันกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ก่อนหน้านี้เป็นผู้เรียกหมวดจรูนเข้าไปพูดคุยให้ยอมรับสารภาพ

ก่อนจะมีเอกสารลับจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ว่าทางผู้การจังหวัดกาญจนบุรีนั้นเป็นผู้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการทำสำนวนการสอบสวน
จนทำให้นายตำรวจท่านนี้และลูกน้องนั้นถูกย้ายออกจากพื้นที่และขาดจากตำแหน่งเดิม
จนกระทั่งเรื่องราวบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
โดยขณะนี้โดยรอบพื้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติณขณะนี้นั้น
สื่อมวลชนจากหลากหลายสำนักทั้งไทยและต่างประเทศกว่าร้อยคน
ต่างเดินทางมาก่อติดการรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะคดีนั้นถือเป็นอีกหนึ่งคดีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องหวยที่คนไทยให้ความสนใจ
และต่างคนต่างก็อยากรู้นะครับว่าหวยสามสิบล้านบาทนั้นเป็นของใครกันแน่
คุณผู้ชมครับและอีกไม่กี่อึดใจเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าหวยสามสิบล้านบาทโดยบทสรุปแล้วจะเป็นของใครกันแน่
ภายหลังจากมีการออกหมายจับสองผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งครูปรีชาและเจ๊บ้าบินเอง
ซึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในทุกแพลตฟอร์มของไทยรัฐ
ทั้ง เฟซบุ๊ก ของไทยรัฐ และก็ผ่านทางหน้าจอของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะฮะตอนนี้มันงวดเข้ามาทุกทีแล้วกับศึกชี้ชะตาหวยสามสิบล้านนะครับ ใช่ค่ะ